อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง
ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้อง
ขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ
ยิ่งเธอยังใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย
เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป
ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล
ฉันนั้นพยายามจะตัด
แต่เธอนั้นพยายามจะติด
รู้ไหมว่ามันผิด
ที่เธอยังมีเยื่อใย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรทั้งในทั้งนั้น
เพราะใจฉันมันอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม
เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ
หยุดได้ไหมสักที
ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น
เพราะใจฉันมันอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม
เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ

ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น
เพราะใจฉันมันอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม
เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้า
ไม่รักก็ปล่อยกันไป ตักพี่รู้จักหนูก่อนคุณสุนารีนะ ถ้าเกลียดกันตบกันเลยดีกว่า ใช่ค่ะ
เกลียดกันจริงไหม เอาปะล่ะเดี๋ยวเจอ
ทำให้ดูเดี๋ยวจะ ทำให้ดูว่า จะได้รู้ว่าเกลียดกันหรือเปล่าเออเออ ไม่ไม่ไม่คุณสุอย่าใช้คำนี้นะ

ไม่รู้ว่าที่มัน

ใจหมา ที่ตรงนู้นนะก็ว่างเธอไป
ไม่ได้เหรอ เอาเว้ย

จริงก็ไม่ได้อยากมาร่วมซีนอะไรกับใคร

ไม่ได้เกรงใจพี่ตุ๊กนะคะบังเอิญว่ารายการเงินถึง
ประเด็นอยู่ตรงนี้นะเออคุณเกลียดกันขนาดไหนเนี่ย ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขนาด ไหนก็ดู ระยะการนั่งสิคะก็ไม่น่า ถาม ก็ดู ดูกันเอางี้ แม่รายการเราเดี๋ยวให้คุณตบกันได้เลยตอนนี้ ได้ได้ได้ เอาเอา เอาป่ะ เอาป่ะเอาเลย เอาตบ ตบ ตบตบตบตบ พี่พูดเองนะ เอาไหม เอาไหมเอาเซ่ไป นั่ง มาเลยพูดเองนะ เอาไหม เอา ตอบเลยเออเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรื่องทั้งเรื่องก็คือว่าไปออกรายการด้วยกันอะไร เงี้ย ฮะ
หนูก็ไปนัดไปนัดกับเขานัดมุก เขาว่า นัดมุกกันอะไรเงี้ย บอกเออพี่สุดเดี๋ยวเราไปเล่นมุกกันแบบว่าเราเถียงกันดีไหมอะไรเงี้ยแบบเราไม่ถูกกันอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยน่ะ นัดมุกกันเออ
แต่ไปนัดเขาทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่านะ
ก็ดูภาพลักษณ์เขาสิ ก็ใช่ไหมเหมือนเขาเพลงร้องเพลงช้าแต่งชุดราตรีเรียบร้อยเออ

เกินคาดอะหวังไว้แค่นี้ชี้จัดเต็มเลย

ถามคุณสุ อะ โอ้ยอะไรอะ
เมื่อกี้ที่จะตอบแทนเขาเพราะว่าน้องเขามีบุญคุณไงก็เลยอยากตอบแทน
ตอบแทนไส้สาสมดีไหมคะ อ๋อ

นี่นักร้องลูกทุ่งหน้าใหม่เหรอเนี่ย
ตาย แล้ว หน้าใหม่ หน้า ใหม่

โอ้โหคนนี้ทำไมหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย

ดูสิหน้าของเธอเหมือนมีคนไปนั่งขัดสมาธิอยู่

พวกตาโตๆจมูกโด่งๆโหนกแก้มต่ำๆเนี่ยนะ

หัวตลกหัวตลก
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้
แทบบาทยาโม

สร้างภาพเสแสร้งมันคือมายาค่ะ

ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริง
ก่อนที่จะไปฉันได้ซึ่งได้ทราบอีกครั้ง

จะมีอะไรกับเขาหรือยัง
ทำเป็นมีแหมทำเป็นกินของนอก
ทำเป็นโกอินเตอร์หมั่นไส้ ใน
ประเทศไม่มีกินแล้วใช่ไหมต้องไปกินของนอก เฮ้ยเป็นเด็กต่างจังหวัด

เป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะ ความฝันของเธอก็คือ

เธออยากจะมีสามีเป็นตลก

ปัจจุบันนะฮะมีที่นาแปดไร่มีทองแปดบาท

มาในเพลง

วันนี้นะคะ ดิฉัน นะคะจะมาในเพลงเออเหงื่อออก

นาลี สุนารี นาลี เพลง

มาฟังกันเลยค่ะ ในเพลงมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ นุ่งสั้นนุ่งสั้น

โทษค่ะมาในเพลงมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอไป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
เราเลยเอาเลยเอาเลย อ้าว music นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมากคนปากตะไคร้
จะบ้าหรือไร คนผีทะเล
สมัยนิยมแล้วยะ
ดูเก่งกะแต่ทำให้ฉันเก๋
วบหวานเข้ากันโอเค
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
ครับเชิญครับ เชิญ เชิญที่กล้องสามกล้องสามเชิญฮะ กล้องสามกล้อง สาม ดี ค่ะ กล้อง ตาค่ะคืออย่างนี้นะคะ ไอ้อยู่นี่ คือ เพลงนี้นะคะ

เป็นเพลงที่ดิฉันถนัดมากๆเลยค่ะ
เพลงนี้ดิฉันต่อมาสามชาติแล้วค่ะ

คะแนนคงจะต้องถล่มทลายแน่ๆเลย

Commentator ต้องเริ่มจากคุณสุดีกว่า ใช่ใช่

นั่น นั่น นั่น นั่น เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ก็จริง ไม่คือ
ไม่อยากจะพูดเลยเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องอะ

หนูอยากจะบอกให้รู้นะ

เพลงเนี่ยเจ้าของเพลงเขาร้องไว้ดี

โอ้โหสุด ยอด นี่นี่นี่ถูก ถูกถูก นี่เอา เอา สันดานสันดานที่แท้จริงของตัวเองมาระบายกับเพลงดีๆของเขาเหรอ ฮะ ตายตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูแค่ทำตามเจ้าของเพลงเท่านั้นเองอะ ไม่แต่เมื่อกี้ได้

แต่เรื่องกลิ่นเนี่ยต้องระวัง

มันจะดูไม่ดีไม่แฟร์ต่อนักร้อง
เพราะฉะนั้นผมจะขอเป็นคนไปพิสูจน์นะครับ

แขนนะเนี่ย อ่าพาพาคุณสูงขึ้นไปหน่อยค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว

ทำไม

ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปใส่เสียงติ๊ดๆให้

จะเหลือเหรอ

ขึ้นไปร้องได้แล้ว จะมี
มีกลิ่นนี้แสดงว่ายังเหลือให้เน่า
แต่ของเราเนี่ยมันเน่าไปหมดแล้ว

อ้าวเห็นทีแรก

อะไรอะอะไรอะ
เห็นนี่แน่หมอนสะโพกผายสวย
ของเขากำลังเข้าหมาของเราอะ

คุณพูดอะไรยังกับคุณเล็กนักอะนะ

เรียกว่าผ่านเวทีประกวดนะฮะ

มากมายจนเธอนับไม่ได้

ถ้าเกิดเวทีประกวดอะเวทีเดียวค่ะ
แต่ถ้าเกิดผัวเนี่ยนับไม่ถ้วน อ่านอ่านออน

และเราเองก็ว้า คุณตั๊กสิริพร มีอะไรกับฉันหรือ
คุณพระเอก จึงได้มายืนซึมเมื่อลอยยัง
กับในหนัง
ฉันคงไม่ใช่นางเอก
อยู่ในบทต้องอดต้องทน
แสนใจเย็น หวานนิ่มสิ้นสมัย

เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
ฉันจะพักเรื่องรักเรื่องรกเรื่องราวในใจ ไป
ไปให้ไกลเท่าไรยิ่งดี อะไรอะไรทำไมทำไมทำไม เป็นเพลงดังที่ฮิตจริงๆคุ้นหูทุกท่าน ใช่ค่ะบอกได้เลยนะคะว่ากรรมการคะหนู

เพลงที่ดีมากเขาแต่งดีมากเลยถ้าเลือกนักร้องที่ดีกว่านี้
เพลงนี้คงจะดังมากกว่านี้ โอ้โอ้โอ้โอ้ จริงจริง จริง จริงจริง จริงอย่างคุณสุว่า ถ้านักร้องเขาเลือกดีนะดังกว่านี้เยอะ ดังมาทำเป็น cover ใหม่เลยอะ มีเหตุผล ไปไหนเหรอเหรอเหรอเหรอเหรอ เหรอ ที่ที่ ดัง พูดมาก็มีก็มีเหตุผลนะก็น่าเสียดายที่นักร้องต้นฉบับ
เสียชีวิตไปแล้วนะ เพลงของใครอะแม่ยังอยู่อะ ยัง เพลงนี้เป็นเพลงของคุณตั๊กลีลาเขาคุณแจ้ดนุพลแก้วการเป็นคนแต่ง
เพลงนี้เป็นเพลงที่นักร้องนะ ถ้าปอดไม่ใหญ่จริงนะคะ ร้องไม่ได้

อันนี้พี่ตั๊กบงกฎอีกทีหนึ่งค่ะ
เอาละฮะได้เวลาที่คุณตั๊กจะวิจารณ์แล้ว

เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะที่ร้องนะคะ

นี่คิดดูสิร้องร้องเพลงมันไม่ชวนให้คนฟัง

หัวเล่นเกม
ไหนไหน เออ เกม เอาเหรอ

ถึงกลับมานั่ง ใช่แล้วก็ กลับมานั่งแล้วเล่นเกม
อีกดูสิผัวยังไม่ฟังเล
พี่ตั๊กพี่ตั๊ก

คือคืออะไรก็ได้

เรื่องอะไร
เธอจะมาว่าฉันร้องไม่ดีฉันไม่ว่า

มันอะไรกินละ
จริงๆอะ เมื่อกี้

กับพี่ก็เห็น แต่แต่ไม่ได้ยุนะ เออ

แล้วไปร้องไปเธอไปเขาก็คิดว่าเอ๊ะไล่ไอหรือเปล่า

ผัวไม่สบายใจเดี๋ยวข่าวก็ลืออีกหรอก

นุก เอออะไรไม่ต้องไม่ต้องใส่ อยู่เงี้ยสภาพแบบเนี้ยไม่ต้องใส่

คือจริงอะนะคะ ตัวพี่เองกับตั๊กเนี่ย
เรามีความเหมือนกันตรงที่ว่า
เรามีอะไรเราพูดกันตรงๆมีความ จริงใจและสื่อกันแบบตรงไปตรงมา อืม อืม
จะไม่มีจริตมารยาอะไรเวลาที่เราคุยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพอเราไม่ไม่มีอะไรที่เราประดิษฐ์มัน
มันก็ออกมาจากใจจากความรู้สึกจริงทั้งหมดน่ะ อืม
มันก็เลยไม่ค่อยเราจริงเราไม่ค่อยมีปัญหานะ

ไม่มีจริงๆไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งตัวเรื่องอะไร
คือเราจะดีใจด้วยซ้ำที่เห็นตั๊กสวย
ตั๊กจะดีใจเห็นพี่สุพี่สวยมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างนี้

ซึ่งถามว่าเพื่อนบางคนก็อาจจะแบบไม่ได้บอกกันตรงนี้ก็ได้

นี่แหละหนูถึงบอกว่าความสัมพันธ์ผู้หญิงเนี่ยนะ

ก็เพราะไอ้ลูกอิจฉาเนี่ยผู้หญิงมันจะมีการ
ลูกอิจฉาเนี่ยแต่หนูเนี่ยจะไม่มี

หัวได้ไหม เอาเอาลองเอาเลย
ถ้าถ้ายืมไปแล้วเอามาคืนโกรธนะคะ เอาไปเลยเหรอ อย่าคืนนะห้ามคืนเหรอ เออนี่คือความสำคัญ ขอบอกนิด

คบกันมาค่อนข้างถามว่านานไหมก็ไม่นานที่จะคบกันจริง แต่เหมือนนาน
กันมาก คือเบื่อแล้วหรือไง ไม่ไม่คือ อีนี่ก็เคลียร์ตลอด
ไม่จะบอกว่าพี่สุเขาเป็นคนที่ตรงไม่มีจริตมารยา
หรือแม้แต่อย่างพี่ตุ๊กเนี่ย เอาหนูพูดได้เลยนะอืม
หนูก็รู้จักกับพี่ตุ๊กแล้วก็นับถือแล้วก็รักพี่ตุ๊กมานานหลายปี
จริงเขาถึงเขาถึงเป็นที่รักของทุกคนไง
แม้แต่พี่ท็อปดารณีนุษย์แหละอ่ารับหลังก็จะพูดถึงพี่ตุ๊ก
คือหนูทั้งคู่เนี่ยจะพูดชอบผู้หญิงสไตล์แบบนี้
เป็นไอดอล พี่ตุ๊กนะ เป็นแบบว่า

เออเอออย่าไปเจริญรอยตามไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าเจริญอย่าเจริญบางอย่างอย่าเจริญรอยตาม บางอย่างเออบางอย่าง เราเราเลือกเป็นบางอย่างค่ะคุณแม่ ก็เรา

คงจะไม่มีเรื่องอะไรที่จะมามาทำให้เราแตกแยกกันได้
นอกจากเรื่องผู้ชายเท่านั้น

รอคิวนานจริงๆกว่าจะตามที่พร้อมกันทั้งสองคน

ขอบคุณมากครับ คุณสุนารีและคุณสิริพร ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่รีนตุ๊กคุณก๊อคนะครับขอบคุณมากครับ